วงการเพลงเกาหลีนั้นได้รับความนิยมเป็นอย่างมากทั้งในไทยแล้วก็ไม่ใช่แค่เฉพาะในเอเชียด้วยเท่านั้นนะครับ
ตอนนี้วงการเพลงเกาหลียุคใหม่กำลังสร้างปรากฏการณ์ไปไกลระดับโลก
เป็นอย่างไรนั้นนะครับติดตามจากรายงานครับ
We have learned to love ourselves. พวกเรามาร่วมก้าวไปด้วยกันอีกก้าวหนึ่ง เราเรียนรู้ที่จะรักตัวเอง
วงบอยแบนด์ชื่อดังสัญชาติเกาหลีใต้ ที่ขึ้นพูดบนเวทีการประชุมสมัชชาใหญ่แห่งสหประชาชาติ ครั้งที่ เจ็ดสิบสาม ที่นครนิวยอร์กของสหรัฐ
ถือเป็นอีกก้าวสำคัญของวงการเพลงเกาหลีใต้
เมื่อศิลปินได้มีอิทธิพลต่อคนรุ่นใหม่บนเวทีสากล
นอกจากนี้พวกเขายังได้รับเชิญให้ขึ้นมอบรางวัล
บนเวทีประกาศผลรางวัลแกรมมี่ครั้งที่ หกสิบเอ็ด
ซึ่งถือเป็นศิลปินเกาหลีใต้วงแรกที่ได้ขึ้นมอบรางวัลดังกล่าว
เมื่อไม่นานมานี้ศิลปินจากเกาหลีใต้
ยังได้ถูกทาบทามจากศิลปินฝั่งยุโรปและอเมริกา

ทำให้ศิลปินทั้งสองฝ่ายเป็นที่รู้จักทั้งในเอเชียและยุโรป
นอกจากนี้ยังปฏิเสธไม่ได้ว่าศิลปินเกาหลีใต้
มีอิทธิพลต่อรูปลักษณ์ความงาม
จนเกิดเป็นพิมพ์นิยมของผู้หญิงเอเชีย
จนล่าสุดรัฐบาลเกาหลีใต้
เตรียมแนะแนวทางเพื่อจำกัดการออกสื่อของศิลปินเกาหลีใต้
ที่มีหน้าตาและรูปลักษณ์คล้ายกันมากเกินไป
โดยกระทรวงความเท่าเทียมทางเพศและครอบครัวของเกาหลีใต้
หวังให้เกิดความหลากหลายในวงการเพลงของประเทศ
แต่แนวทางดังกล่าวก็ต้องถูกยกเลิกไป

และถูกมองว่าเป็นการก้าวไก่รสนิยมส่วนบุคคล

ตาม วงการเพลงเกาหลีใต้ยังคงเติบโตอย่างต่อเนื่อง
โดยล่าสุดพบว่ามีคนเข้าฟังเพลงเกาหลีในสหรัฐเพิ่มขึ้น
ถึง แปดสิบหกเปอร์เซ็นต์ ในช่วงปี สองพันห้า
ถึงแม้ว่าเพลงส่วนใหญ่ยังคงขับร้องเป็นภาษาเกาหลี

ศิลปินกลุ่มชื่อดังให้ความเห็นว่า

ก็สามารถซึมซับท่วงทำนองเพลงป๊อปสไตล์เกาหลีใต้ได้เช่นกัน
ณัฐชากิตโมก ข่าวไทยรัฐทีวี รายงาน